ฟุตซอลในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี

ในการอุ่นเครื่องด้วยการชนะ

เรื่องราวของประเด็นดราม่านะครับ

ได้ประเด็นนี้มาเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวผมไล่ฟังเรื่องของฟุตซอลด้วยนะครับ

ก็ให้ทางโค้ชหมีกับโค้ชดมนะครับ
รักพลสายเล่นงามและอุดมทวีสุข

ปรากฏว่าอยู่ยี่สิบปีนะครับ

ในช่วงเดือนพฤษภาคมเอาชนะกรมทางหลวงไปนะครับ

กิติพานุวงศ์สองผู้เล่นจากชุด

แล้วก็ปานัทยิงสองลูกด้วยบวกด้วย

พอใจรูปเกมวันนี้ซึ่งทุกคนนั้น

แต่ก็มีข้อผิดพลาดหลายอย่างที่ต้องแก้ไข

ผู้เล่นในวัยสิบแปดปีจากทีมนคร

จะถูกเรียกตัวเข้ามาก็ถือว่าปรับตัวได้นะครับ

แต่ยอมรับว่าความสามารถเฉพาะตัวนั้นดีทีเดียว

ยู ยี่สิบ ปีนั้นจะตัดจาก สิบหก คนนะครับ

สี่ คนเพื่อแข่งขันในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ
เห็นสองท่านในชีโบชิเบกันชอบ

พูดถึงประเด็นของชนบุรีกับแบงคอกบีเอสนิดนึงนะครับ
ที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของการไปฟ้องกันนะครับ

ชมบุรีมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นที่ผิดกฎ

บอกแล้วว่าเขาส่งใบรายชื่อให้กับทั้งสองฝั่งแล้ว

แต่ทางฝั่งแถวสดเนี่ยจะเป็นฝ่ายสุดท้ายที่ได้ใบรายชื่อ
ซึ่งเราก็ได้มาแล้วแล้วก็มีการยืนยันทางหลักฐานในการถ่ายทอดสด
ว่าเราได้ขึ้นรายชื่อของผู้เล่นที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ว่าใบชื่อนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจริงแล้ว
ทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้ส่งมาให้เราด้วย

ดังนั้นเนี่ยจะใจฟ้องให้แพ้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแต่เขาตัดสินไปแล้ว บอกว่าให้ยึดผลการแข่งขันเดิมไม่มีไม่มีผลอะไรครับ